อย่างเมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์ที่พึ่งทางใจของชาวพุทธ

ทำผิดกฎหมายทุจริตอ้างยี่ซ่องโจรโดนหลายคดีเลยใช่ไหมคะ

สำหรับพระผู้ใหญ่เมื่อวานนี้ก็คือศึกไปทั้งหมดห้ารูปด้วยกัน
และตอนนี้ก็คัดค้านการประกันตัวอยู่ในคุกไปเรียบร้อยแล้ว
ก็คือสะเทือนใจแล้วนะพูดถึงเรื่องของสังคม
และช่วงนี้ก็มีข่าวมากมายวัยรุ่นตีกันก็ยังมีอยู่

และล่าสุดสลดกว่านั้นใช่ไหมคุณ
เป็นเรื่องที่ช็อกสังคมไทยมากอ่านไปแล้วก็สลดหดหู่
ภาวนาว่าเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ขออย่าให้เป็นเรื่องจริง
แต่มันก็เป็นเรื่องจริงค่ะคุณสุภาษาราเพราะว่าเราไปตรวจสอบมาแล้วนะคะ
กรณีที่คุณเตชะทัพทองซึ่งเป็นที่ปรึกษาสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย
ไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่าเด็กป๓จ้างรุ่นพี่ป๕
ไปรุมข่มขืนน้องปหนึ่งอายุหกขวบ ฟังไม่ผิดนะปนะ
ระดับประถมมาศึกษา ไม่พอค่ะหลังจากนั้นหลังจากข่มขืนเสร็จเนี่ยนะคะ อา
บอกว่าให้กดน้ำเอาให้ตายเลย

นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่สะเทือนแล้วก็ช็อกสังคมไทยวันนี้คือไม่อยากอ่านข่าวนี้เลย
แต่ว่าขออนุญาตต้องอ่านจริงนะคะเพราะว่าเราอยากเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองว่า
เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ยอย่าไปมองข้ามมันเกิดขึ้นจริงแล้วใน สังคมไทย ณตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ ใช่ ค่ะ
มาดูประเด็นนี้กันหน่อยนะคะจากกรณีที่นายเตชะทัพทอง
ซึ่งเป็นที่ปรึกษาสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยได้รับเรื่องร้องเรียนจากญาติของน้องปหนึ่ง
บอกว่าน้องเนี่ยถูกเด็กชายป ห้า รุมข่มขืนแล้วก็จับกดน้ำการกระทำของเด็กป ห้า เนี่ยนะคะคุณผู้ชมถูกว่าจ้างโดยเด็กชายชั้นป สาม อายุก็สักประมาณ แปดเก้า ขวบ ใช่ค่ะปสามประ
แล้วก็ครอบครัวของเด็กที่ลงมือก่อเหตุก็คือเด็กปสามเนี่ยเป็นญาติห่างกับเด็กปหนึ่งที่ถูกกระทำด้วย
ซึ่งพ่อแม่ของคนที่ก่อเหตุก็คือพ่อแม่ของน้องปสามเป็นคนกว้างขวาง
แล้วก็เป็นคนมีอิทธิพลในพื้นที่เขาก็เลยนำเสนอแบบนี้เขาบอกว่าอยากให้เรื่องเนี่ยจบ
ก็เลยไปเสนอเงิน หนึ่งหมื่น บาท ให้กับคุณยายของน้องปหนึ่งที่ถูกกระทำชำราว
ซึ่ง ถามว่าคุณยายรับไหมตามรายงานข่าวของคุณเตชะเนี่ยคุณยายรับไปแล้ว สองพัน บาท
คุณเตชะบอกว่าให้เอาเงินไปคืนซะ
ก็คือเขาขอแบ่งจ่ายเขาขอจ่ายสองพันก่อนคุณยายก็รับมา
แต่คุณเตชะบอกว่าอย่ารับเลยให้เอาเงินไปคืนซะ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสังคมไทยนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ล่าสุดค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับรายงานบอกว่าเป็นเรื่องจริง
เกิดขึ้นในจังหวัดอีสานตอนใต้
ขณะนี้น้องปหนึ่งอายุประมาณหกขวบอยู่ในการดูแลของแพทย์แล้วนะคะ
ตอนนี้น้องอยู่โรงพยาบาลนะ
โดยมีทีมสหวิชาชีพของจังหวัด
แล้วก็นักสังคมสงเคราะห์เข้าไปดูแลน้อง
ความคืบหน้าเรื่องนี้ตามเฟซบุ๊กนิ่งค่ะ
ล่าสุดของคุณเตชะโพสต์มาแบบนี้บอกว่า
ความคืบหน้าต้องรอผลตรวจสอบอย่างเป็นทางการจากเจ้าหน้าที่
โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะเกาะติดเพื่อรายงาน
ความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อไปนะคะ

คือตอนแรกข่าวมาสักประมาณสายของวันนี้

ซึ่งตอนนั้นยังไม่ตรวจสอบนะว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ก็ต้องสงสัยก่อนเลยเพราะว่าอายุคนที่ก่อเหตุต่ำมาก

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยพยายามที่จะตรวจสอบ
แล้วก็สรุปว่าเรื่องสะเทือนใจ
เรื่องหดหูที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องจริง

ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะติดตามความคืบหน้า